บ้านเนี่ยไปร่วมพิธีเบิกเนธท้าเวสวรรณที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ที่นี่เราก็ไปกันบ่อยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ที่ปาจินบุรีมีหลายวัดเลยค่ะที่มีท้าเวสวรรณ
ส่วนที่วัดเกาะพันศาโพธิยาลัยหมู่หกตำบลหนองแก้ว
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
บอกเลยว่าท้าเวสวันหลายองค์มากแล้วดูค่ะเขากำลังทำพิธีเบิกเนธ
มีการรำบวงสวงจากนางรำสวยแบบนี้

ตามเจ้าอาวาสไปไปร่วมทำพิธีกัน
บรรดาศิษยานุสิตและชาวบ้านก็มากันเยอะ

สำหรับการทำพิธีเริ่มจากพิธีพรามนะคะ
แล้วก็มีทางเจ้าอาวาสที่ทำน้ำมนต์
และทำพิธีเบิกเนธแต่
เนี่ยค่ะระหว่างที่ทำพิธีมีลูกศิษย์ของทางวัดเนี่ย

คล้ายกับองค์ประทัดร้องดังลั่นเลยค่ะ

ก็มีอาการเหรอ มีอาการอีกคนนึงเหมือนกัน

พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อยสงบกันแล้ว
ทุกคนต้องจุดประทัด เอาจุดประทัดนะ
จำนวนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนัด โบ๊ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนัด
ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์
ออกมาทั้งหมด สาม สี่ ชิ้น
ก็ถ้าเป็นแสนนัดอะเขาไม่มีหรอกก็เป็นพวงใหญ่เป็นแสนอะ
ก็ต้องเป็นหมื่นแล้วมาใช้หลายกล่อง
นี่แหละให้คุณผู้ชมดูเองแล้วกันเพราะมันค่อนข้างเยอะ

ตาดีได้ก็ว่ากันไปใครเห็นโบ๊ะไหนก็แล้วแต่
เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็บอกกันว่าเดี๋ยวงวดนี้จะมาลุ้นกันนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการทำพิธีไหว้ครูด้วยค่ะ ลูกศิษย์นับพันมาร่วมพิธีนี้สิ่งที่เขารอคอยคือการทำพิธีครอบเศียรครูพ่อแก่ ไปดูการไหว้ครู

มาอีกแล้วทุกพิธีนะที่มีครูมีวิชาแบบนี้จะต้องมีอาการแปลกๆนะคะมีหลายคนนะคะที่มาร่วมทดสอบความศักดิ์สิทธิ์วิธีการก็คือยังไง

ลงดาบที่แผ่นหลัง แล้วก็ใช้ดาบปาดคอ บอกนะว่าใครไม่มีวิชาอาคมไม่ได้ฝึกฝนมาอย่า หาทำ

เนี่ย แต่เอามันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะให้ดูแล้วอย่าไปทำตามนะ
อย่าทำตามค่ะเพราะว่าผู้ร่วมพิธีเนี่ยเขาก็มีการฝึกฝนเรียนรู้และมีวิชาอาคม
งั้นให้ดูแค่นี้พอ จบพิธีแล้วใช่ไหม พอแล้ว

วนลูปกลับไปดูนางรำต่อได้ไหม งั้นให้คุณชนะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาดูนางรำค่ะ ได้ไหม
ได้ไหมขอขอแป๊บเดียวขอขอละขอแป๊บนึง ขออะไรขออะไร

เดี๋ยวจะมีนางลำมาลำให้แบบสวยงามจะได้เป็นสิริมงคลกับพวกเราทุกคน

นี่นะดูไปความสวยงาม
ไม่ได้ให้คุณลำตามคุณชวน